ในวันนี้บรรยากาศที่ถ้ำหลวงเนี่ยมีทางด้านของผู้จัดการทีมหมูป่าอะคาเดมี่แม่สายก็คือ
นายนพรัตน์กันทวงศ์หรือว่าโค้ชนกนะคะ รวมทั้งยังพาลูกทีมไปอีก สิบ คนเนี่ย
เดินทางไปที่ถ้ำหลวงด้วย ก็จะไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปกครองของน้องๆทั้ง สิบสาม คนนะคะ
เราไปฟังเสียงของโค้ชนกกันค่ะ อ่ามันเป็นโปรแกรมที่ผมต้องพามาอยู่แล้ว
เพราะว่าน้องเขาขอผมตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ทีนี้น้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นว่ากลัวขึ้นมาแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานอ่า
ไม่สะดวกครับผมก็อยากให้ น้องอยู่บ้านส่งส่งกำลังใจมา
แต่ทีนี้มันเป็นวันหยุดแล้วน้องน้องก็พร้อมใจกันอ่า
อยากมาผมก็เลยว่าจะพายให้น้องมามาให้กำลังใจ
พ่อแม่ของเพื่อนเพื่อนที่ติดอยู่ในถ้ำครับ เห็นว่าแมทต่อไปจะเร็วๆนี้
ก็คือถ้าไม่ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็วันพรุ่งนี้
ตั้งแต่รุ่นสิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า
แต่ทีนี้มาเกิดปัญหาอันนี้ขึ้นก็เลยขอเลื่อนเขาก่อน
ทั้งที่ผมมีโปรแกรมแข่งเดือนหน้าก็ขอเลื่อนไว้ก่อน
เฉพาะรุ่นสิบสามมาติดถ้ำแล้วผมจะเอารุ่นอื่นไปแข่งผมไม่เอาไปแข่ง
ผมเลื่อนหมดครับเมื่อวานรุ่นสิบเก้าปีผมก็มีแข่ง
ช่วยเป็นกำลังใจส่งมาที่ถ้ำนี้อยู่ตลอดเวลาครับ
วันวันเกิดเหตุนะคะทางโค้ชเอกได้มีการนำสัมภาระบางส่วนเข้าไปด้วยข้อมูลใหม่ตรงนี้โค้ชเป็นยังไงบ้าง
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่เด็กหยุดเรียนนะครับ
ผมเลยให้น้องที่สนิทสนมกับกลุ่มปั่นจักรยาน

ก็ที่ผมอยากรู้มาตลอดหลายวันก็คือว่า
โค้ชเอกท่านจะมีเป้สองใบนะครับ
ที่ผมข้อมูลผมไม่ไม่ confirm มาตั้งแต่วันแรกคือ
ผมไม่รู้ว่าโค้ดเอกได้เอาเป้ใบใหญ่มาด้วยไหม

นั่นหมายความว่าในเป้ใบนั้นจะมีอ่า
ปฐมพยาบาลมีมีชุดทำแผลมีอ่าสเปรย์ฉีดคลายกล้ามเนื้อมีผ้าก๊อซมีผ้าล็อกนิ้วแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียก เครื่องเครื่องมือซ่อมจักรยานอ่าครับก็แล้วก็ ถ้าเกิดว่าโค้ชเอกเขาอ่าเอาเต็นท์
สนามเข้าไปด้วยก็จะยืนยันข้อมูล
ตั้งแต่ต้นที่ว่าเจอเชือกเจอเชือกของไอ้เปรย์
ไปสนามอะไรพวกนี้ครับเราก็แน่ใจว่า
ลูกศิษย์ผมอยู่ในถ้ำแน่นอน ได้เอาอาหารเข้าไปด้วยไหมครับ
อะไรนะครับ อาหารครับ อาหารนี่จะเป็นอ่า
ขนมกรุบกรอบ ประเภทไขมันประเภทประเภทแป้งนะครับ
ก็ไม่น่าจะเยอะแต่ว่าจะเป็นพวกน้ำส้มกับน้ำโค้ก
แล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่นะครับ ทั้งสิบสามชีวิตเคยชำนาญ
ถ้ามันอาจจะอยู่ปลายสุดของอ่าผมมันดูดแล้วมันไม่ออก
ไม่อยาก confirm ข้อมูลนะครับเพราะว่าผม
ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกศิษย์ผมแอบมาเที่ยวถ้ำนะครับ
ถ้าถ้ามันมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วดี
ผมก็ภาวนาอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับอย่าให้ไปถึงตรงไหนก็ได้
ที่ยังปลอดภัยแล้วก็รอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ คิดว่า น่าจะเคยมาอยู่แต่จะถึงขั้นว่า
ชำนาญทางเหมือนเหมือนเหมือนพี่สื่อถามนี่ผมไม่แน่ใจครับ
เขานัดกันในกลุ่มลายจักรยานป่ะครับ อ่าใช่ครับ
นัดกันในกลุ่มลายจักรยานครับซึ่งโค้ดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยครับผม
ความในใจที่โค้ชอยาก ความในใจเลยค่ะโค้ช อ่าคือเมื่อวานนะครับ
มันเกิดข่าวลือว่าผม โดนไล่ออกจากพื้นที่ ไม่จริงนะครับ
ท่านนายอำเภอได้ สั่งการให้ผมไปปฏิบัติหน้าที่บางอย่างนะครับ
ผู้ปกครองเขาก็รู้อยู่ วันนี้ผมก็มาแล้วผมไม่ทิ้ง
ไม่ต้องผมไม่ทิ้งใครสักคนแน่ครับในทีมหมูป่าครับ
ถ้าผมทำเป็นหมดนะครับผมดำน้ำเป็นผมปีนผาเป็น
ผมโรยตัวเป็นผมผมทำแน่ครับตั้งแต่นาทีแรกที่ผมมาอยู่ในถ้ำ
มีแค่ เมื่อวานเท่านั้นนะครับที่ผมไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
เพราะว่างานที่อำเภอที่ที่ผมทำข้างค้างไว้ก็มีที่ผมต้องไป
ไปแก้ไขไปเช็คกล้องวงจรปิดได้ครับเมื่อวานผมไปอำเภอครับ
หลังเลิกซ้อมเสร็จครับนัดก่อนหน้านั้นแล้วก็นัดกันอีกครับ
เขานัดมาเที่ยวตรงนี้ครับ ก่อนหน้านี้เขาบอกเราไหม
อ๋อเฮ้ยมาด้วยกันไหมบอมอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดไหม พูดยังไงบ้าง ก็พูดอยู่
ไปเที่ยวด้วยกันไหมครับผมบอกว่าไม่ไปครับเพราะว่าติดการบ้าน
ไอ้คำว่าไปเที่ยวของเขาอะเขาบอกไหมไปนานแค่ไหนหรือไปยังไง
เขาไม่ได้บอกครับ เพื่อนๆชอบเที่ยวแบบนี้หรือว่ายังไงบ้างคะ อย่างนี้ เขาชอบเที่ยวอย่างนี้อยู่แล้วครับ

คือชอบผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ครับ
เพื่อนๆได้เตรียมอะไรไปไหมเราเห็นแบบสังเกตอะไรไหมคะ ไม่ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเห็นแค่กระเป๋าใบใหญ่ ของพี่เอกครับ ของใครคะ อ๋อแปลว่าวัน

ซ้อมบอลเสร็จปุ๊บบอมกลับบ้านแต่เพื่อนๆก็ไปเที่ยวต่อ

ใช่ครับ พอเด็กเอากระเป๋าใบใหญ่ไปรู้ไหมว่าข้างในมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้ถามโค้ชไหม

ไม่รู้ด้วยว่ามีอะไรใช่ไหม ใช่
ค่ะ
วันนี้คือมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนหรืออะไร มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนครับ

คิดถึงไหมคะคือเพื่อนไม่ได้แบบมาซ้อม

อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ

เห็นว่าอาทิตย์หน้าค่ะ
มีการแข่งรายการใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ คือถ้าถ้ากลุ่มนี้คือไม่ ใช่ครับ
กลับมาหรือหมายถึงว่าถ้ากลับมาช้าหรืออะไรเงี้ยมันจะต้อง
อันนี้นี่ไม่ไม่ทราบเหมือน
แต่มีมีรุ่นสิบสามที่ต้องแข่งใช่ไหม

ไม่พอ